มาดูเรื่องของอาม่าวัยเจ็ดสิบหกนะคะที่คาดว่าถูกลูกสาวมีการปลอมแปลงเรื่องของลายเซ็น
แล้วก็ไปถอนเงินจากในบัญชีรวมถึงมีการจ่ายเช็คมีการถอนจากเงินลงทุนอะไรต่าง
สองร้อยห้าสิบล้านของอาม่าเนี่ยเอาออกไป
บอกว่าอาม่าเนี่ยอายุเจ็ดสิบหกอาม่าป่วยรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเป็นโรคเส้นเลือดหัวใจตีบต้องเจาะคอมือเท้าอ่อนแรงไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ปรากฏว่าลูกสาวในไส้ลูกแท้เนี่ยค่ะได้ร่วมกับพนักงานของธนาคารรวมแล้วสี่คนแล้วก็เป็นธนาคารดังเลย
ได้มีการเปลี่ยนเงื่อนไขการถอนเงินจากธนาคารจากการเซ็นลายมือเป็นลายเซ็นเนี่ยค่ะเปลี่ยนเป็นการพิมพ์ลายนิ้วมือ
พอเปลี่ยนเงื่อนไขเสร็จปุ๊บก็มีการปลอมหนังสือมอบอำนาจเบิกถอนเงินจ่ายเช็คถอนเงินออกจากบัญชีเอาเงินออกจากกองทุน
สองร้อยห้าสิบล้านนะคะเอาของอาม่าไปหมดเลยอาม่าหวยศรีวิรัตอายุเจ็ดสิบหกเนี่ยนะคะ
เมื่อสามสิบตุลาคมทางอายการสารอาญาพระขนงฟ้องคดีนี้แล้วเป็นคดีอาญานะคะ
ข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ปลอมแปลงเอกสารและใช้เอกสารปลอมก็คือฟ้องลูกฟ้องพนักงานแบงค์
คือเรื่องนี้ทางธนาคารเขาก็ออกเอกสารออกมาชี้แจงด้วยนะเป็นคำชี้แจงของธนาคารออกมา
บอกว่าจริงแล้วเนี่ยทางธนาคารไม่ได้มีส่วนร่วมในการโกงอะไรเลย
ทางธนาคารเนี่ยก็ดำเนินการไปตามความประสงค์ของลูกค้า
อยากจะให้เปลี่ยนเงื่อนไขจากลายเซ็นเป็นพิมพ์ลายนิ้วมือธนาคารก็ดำเนินการให้
นายอนัญชัยบอกว่านอกจากคดีอาญาคดีแพ่งด้วยค่ะ
นี่ค่ะคือภาพของอาม่าหวยศรีวิรัตอายุเจ็ดสิบหกไปกับหลานสาวนะคะ
นางสาวมินตราศรีวิรัตน์ไปสารแพ่งพระขนงไปยื่นฟ้องเป็นคดีแพ่งอะค่ะ
ฟ้องธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนและพนักงานของธนาคารเป็นจำเลยที่ หนึ่งถึง
และจำเลยที่หกก็คือลูกสาวแท้ของอาม่าค่ะเป็นลูกคนที่สองนะคะ
ก็คือนางมาวดีศรีวิรัต โดยอ้างว่านางมาวดีลูกสาวคนที่๒
กับพนักงานธนาคารเปลี่ยนเงื่อนไขอย่างที่บอกค่ะ
ก็คือจริงแล้วอาม่าเนี่ยป่วยตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ต่อเนื่องปี สองพันห้า
แล้วก็พอลูกสาวไปเปลี่ยนเงื่อนไขอะไรต่างแล้วก็ถอนเงินสั่งจ่ายเช็ค
เงินลงทุนของอาม่าออกมาหมดเลยอาม่าก็เลยฟ้องนะคะ
ในความผิดเป็นคดีแพ่งเนี่ยก็ฟ้องข้อหาละเมิดตัวการตัวแทน
ฝากทรัพย์ขอเรียกทรัพย์คืนอะไรแบบนี้ค่ะ
วันนี้เราเลยให้คุณปิยชาติคงถิ่นนักข่าวของเราไปคุยกับลูกสาวอาม่าค่ะ
นางมาวดีศรีวิรัตที่ถูกอาม่าฟ้องอะค่ะอายุห้าสิบสามนะคะ
ปัจจุบันนี้เธอเปิดรีสอร์ทอยู่ที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี
ลูกสาวอาม่าเปิดใจกับทีมข่าวทั้งน้ำตาเลยเนี่ยปาดน้ำตาไปด้วยคุยไปด้วยอะค่ะ
ยืนยันว่าไม่เคยโกงเงิน ไม่เคยแม้แต่จะคิด
พอเห็นหลานเห็นทนายพาอาม่าออกมาแบบนี้เสียใจมาก
ที่ผ่านมาอยู่กับแม่ก็คืออาม่าค่ะอยู่มาตลอดตอนป่วยก็ดูแลใกล้ชิด
พอย้ายไปอยู่กับครอบครัวของพี่ชายนั่นแหละมันเริ่มเกิดเหตุวุ่นวาย
ก็เพราะตอนย้ายไปอยู่กับครอบครัวของพี่ชายเพราะเมียพี่ชายอะค่ะ
มีศักดิ์เป็นพี่สะพ้ายมายุ่งเรื่องเงินของครอบครัว
เหมือนกับคิดว่าตัวนางมาวดีได้ส่วนแบ่งมากกว่าพี่
ครับ ทั้งทั้งที่มรดกมีการแบ่งชัดเจนเธอก็ยกตัวอย่างให้ฟัง
ในส่วนของโรงงานมูลค่ากว่าร้อยล้านบาทเธอเองเป็นคนดูแลมาตลอด
แต่เธอก็ไม่เอาเธอยกให้พี่ชายด้วยซ้ำ
จริงจริงแล้วกับพี่ชายเธอก็พูดคุยกันเข้าใจดีแต่มือที่สามนี่แหละ
เหมือนกับพาดพิงไปที่พี่สะพ้ายอะค่ะว่าทำให้อาม่าได้รับข้อมูลที่ผิดเพี้ยนไป
คือครอบครัวของอาม่าเนี่ยอาจจะมี ลูกหลานกันอยู่ประมาณแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คืออาม่ากับอากงเนี่ยก็คืออาม่ากับสามีเนี่ยซึ่งสามีเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
ความจริงมีลูกสามคน เป็นลูกชายสองลูกสาวหนึ่งแต่ว่าลูกชายคนหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
ก็เลยเหลือลูกสองคนณขณะเนี้ยหลานสาวก็คือใบเตยที่พาอาม่าไปศาลอะ
แล้วตอนนี้มาเป็นผู้แทนของอาม่า ก็คือลูกของพี่ชาย
ใช่ค่ะ ใบเตยเนี่ยบอกว่าช่วงที่อาม่าป่วยหนักเลยป่วยหนักเลยเนี่ย
น้าเนี่ย คือคุณอ่ามาวดีเนี่ยมาดูแล ค่ะ
แล้วทุกคนก็เริ่มถูกกันออกกันออกกันออกจนสุดท้ายแล้ว พอหายป่วยมา
เอ้า เงินในบัญชีถูกถอนไปหมด แต่วันนี้พอผู้สื่อข่าวของเราได้ไปคุยกับคุณมาวดี
คุณมาวดีบอกว่าความจริงแล้วพออาม่ามาอยู่ในความดูแลของพี่ชายกับพี่สะพ้ายนี่แหละ
เธอเนี่ยถูกกันออกอืมแล้วก็กลายเป็นว่าเธอเนี่ยโกงเงินอาม่าค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมที่เธอบอก อืมอ่าเดี๋ยวลองฟังดูก่อนช่วงแรกเนี่ยนะฮะ
พี่พี่อยากจะบอกว่าอาม่ามาฟ้องทำไมอาม่าก็ต้องรู้อยู่แก่ใจว่าพี่เป็นคนแบบไหน
ถูกไหม ถูกป่ะอยู่กันมาตั้งห้าสิบปีเนี่ย
พูดว่า อยู่กันมาต้องห้าสิบปีมาขึ้นศาลเนี่ย
มันใช่เหรอใช่ป่ะแม่หรอกบางทีก็น้อยใจนะบางทีก็เหนื่อย
ดูอาม่าทั้งวันเลย ไม่ได้ไปไหนเลยอยากไปก็ต้องรีบไป
กินข้าวกับเพื่อนก็เอ้ยกูรีบไปก่อนเดี๋ยวกูอาบน้ำให้แม่กูไม่ทันเว้ย
สามโมงพี่ก็รีบมาแล้วล่าสุดอาม่าไปที่ศาล
แล้วเสร็จแล้วอีพี่สะพ้ายมันปัดมือพี่ก็เลยตบกันไง จะติดคุกกันน่ะอยู่ในศาลน่ะ ตบกันหน้าห้องศาลเลยรู้ป่ะ
คิดดู แม่เขาลูกจะคุยกันกูถาม มึงเป็นใครมึงพี่สะใภ้ใช่ไหม ถูกปะ
เราจะคุยกับแม่เราทำไมอะ มึงมาทีหลังมึงเคยรู้ไหมว่าแม่กูชอบกินอะไรมึงก็ไม่รู้
กับเงิน เพราะว่าหนึ่งอีฝ่ายหลานกับพี่สะพ้ายมันคิดว่าพี่ได้ไปเยอะ อยากให้พี่พูดเนี่ยค่ะ
มึงเข้าใจปะเราเข้าใจปะไม่มึงเข้าใจเราเข้าใจใช่ไหม
เพราะว่าพี่ทำธุรกรรมคนเดียวพี่รู้ของพี่คนเดียวไม่มีใครรู้
ถูกป่ะ มันก็เห็นพี่มีรีสอร์ทมีนู่นมีนี่
พี่คิดไว้นานแล้วพี่รู้ตั้งแต่ต้นแล้วมันต้องมีปัญหา
เพราะบุคคลที่สาม เพราะครอบครัวเราเองไม่มีปัญหา
พ่อแม่ลูก สะพ้าย ตัวแสบไปอยู่คนนี้คนนี้พูดทุกวัน
คอยตามไหม คอยตามไหมพี่ถามแค่นั้นน่ะแล้วเราจะไม่แก่เหรอ
เราก็ต้องแก่เราอยู่กับลูกคนนี้ พูดทุกวัน
แม่ แม่มีตังค์นะแม่ต้องเอาคืนมานะนู่นนี่นู่นน่ะ
คือนางมาวดีที่ถูกแม่ฟ้องร้องเนี่ยนะคะ
คือเขาก็พยายามจะบอกว่าคือจริงแล้วมันไม่ใช่เป็นปัญหากับตัวพี่ชายเขาหรอก
แต่เป็นในส่วนของเมียพี่ชายที่เป็นมือที่สาม
ก็คือพี่สะพ้ายก็คือแม่ของใบเตยอะแหละ
อืมนางมาวดีบอกว่าคือหลังจากที่แม่เนี่ยไปอยู่กับครอบครัวพี่ชาย
เธอไปหาเธอไปเยี่ยมเธอถูกกิดกัน
ล่าสุดปีที่แล้วเธอบอกแม่ว่าเออเดี๋ยวลูกจะแต่งงาน
ก็ไม่ให้เจอปิดประตูโรงงานใส่ไม่ให้เข้าไปหาค่ะ
บอกแม่เปิดตู้พี่หน่อย
มาทำอะไร มาหาม่าทำไมอะ
ผมไม่รู้เขาจะ ไปบอกไปหา
ไม่เปิดใช่ไหม ไม่เปิดใช่ไหมประตูอะ

มาบอกเอง มึงเรียกมึงเข็นอาม่ามาหา

นี่เธอมีคลิปหลักฐานไงไปตะโกนเรียกอยู่ที่หน้าโรงงานว่าอยากเจออาม่าคืออยากเจอแม่เข้าไปไม่ได้เหรอก็ไม่เปิดประตูให้เธอเข้า
เธอก็เลยชี้แจงเพิ่มค่ะบอกว่าเรื่องที่ถูกกล่าวหาว่าไปเบิกเงินของอาม่ากว่าสองร้อยห้าสิบล้านบาทไปเนี่ยค่ะ
ชี้แจงว่าอาม่าไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นช่วงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกก่อนอาม่าป่วยมีเงินในบัญชีประมาณร้อยกว่าล้าน
ตอนนั้นอากงยังมีชีวิตอยู่ก็คือสามีของอาม่านะคะก็คือพ่อของเธอพออาม่าป่วยเธอบอกว่าเธอนี่แหละเป็นคนดูแล
ตอนนั้นจ่ายค่ารักษาพยาบาลเยอะเลยใช้บัตรเครดิตส่วนตัวของเธอจ่ายไปสามแสนกว่าบาทจนหมดวงเงิน
เธอก็เลยบอกอาม่าว่าไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาลแล้วนะ คงต้องใช้เงินจากบัญชีอาม่ามาจ่ายซึ่งก็เป็นเงินของโรงงานที่เธอดูแลโรงงานอยู่ด้วย ครับ อืม
แต่อาม่าเซ็นชื่อเริ่มไม่สะดวกเพราะว่าเหมือนกับอ่อนแรงด้วยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
เธอบอกว่าเธอปรึกษาอาม่าแล้วเธอปรึกษาหมอเธอปรึกษาธนาคาร เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนเงื่อนไขอะค่ะในการเบิกถอนเงินจากการเซ็นชื่อเป็นพิมพ์ลายนิ้วมือ
เธอบอกว่าตอนนั้นน่ะตอนการเปลี่ยนเงื่อนไขอาม่าก็มีสติดีอาม่ายินยอมให้ดำเนินการส่วนการสั่งจ่ายเช็คค่าใช้จ่ายของโรงงานเงินเดือนพนักงานอาม่าก็จะเป็นคนสั่งว่าจะให้จ่ายเงินค่าอะไรเท่าไหร่บ้างเป็นคนสั่งให้เธอเป็นคนจ่ายแทน อืม
เธอบอกว่าเธอรับคำสั่งจากอาม่าตลอดแล้วก็ทำตาม ค่าเทอมหลานชาย ค่าซ่อมบ้าน ทุกอย่างอะเป็นคนจัดการให้หมดเป็นไปตามคำสั่งของอาม่าทุกอย่าง
พอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เธอบอกว่ามีการแบ่งมรดกกันค่ะ ซึ่งทุกคนก็รับรู้เหมือนเหมือนกันว่าตอนนั้นน่ะมีเงินอยู่ประมาณร้อยกว่าล้านบาทแต่มันเหลือแค่แปดสิบกว่าล้าน
พี่ชายได้แบ่งแบบนี้นะคะ เธอบอกว่าพี่ชายได้โรงงานเนื้อที่สามไร่ พร้อมเครื่องจักร ตั้งอยู่บนถนนเฉลิมพระเกียรติสามสิบแยกสิบแปดมูลค่าประมาณร้อยล้านบาท และเงินสดสามสิบล้านบาท ส่วนตัวเธอค่ะนางมาวดีค่ะเธอบอกว่าเธอได้อืม ครับ ที่ดินสองไร่พร้อมกับอพาร์ตเมนต์ก็คือย่านเดียวกันถนนเฉลิมพระเกียรติ
ประมาณหนึ่งแสนกว่าบาทก็เป็นค่าค่าเช่าของอพาร์ทเมนต์ตรงเนี้ยส่วนเงินสดที่เหลืออีกยี่สิบกว่าล้านนางมาวดีบอกว่าก็เอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลอาม่าซึ่งตอนนี้ก็ยกให้ไปหมดแล้วไม่ได้อยู่ที่เธออืมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าอากงเสียชีวิตค่ะอาม่าก็มาอยู่ที่โรงงานค่ะก็มีครอบครัวข
ให้เจออาม่าทั้งทั้งที่ตอนที่อาม่าอยู่โรงพยาบาลเธอเป็นคนดูแลครับพออาม่าต้องกลับไปอยู่ที่โรงงานไปอยู่กับครอบครัวพี่ชายกลายเป็นว่าเธอไม่ได้เจอเธอถูกกีดกันเธอก็ไปอยู่จังหวัดเพชรบรีแล้วก็มาถูกฟ้องเนี่ย
ยันเรือรบพี่จ่ายหมด แล้วทุกวันทุกวันภายในสามปีอะมันจะเป็นเท่าไหร่อะ
แล้วพี่ไม่ได้จ่ายเข้าพี่พี่ก็จ่าย

สีค่าอะไรในโรงงานหมดทุกอย่าง statement ดูได้ เขาเอาตัวนี้มามาเพื่ออะไร ไม่รู้
ในการดำเนินชีวิตของเรามันต้องมีตังค์มันต้องจ่ายค่าพนักงานค่าของ
ถูกไหม อันนี้ก็เหมือนกับเป็นเป็นเดินบัญชี เดินบัญชีกระแสรายวันของโรงงานเลย
แต่ว่ามันเป็นบัญชีส่วนตัวไม่ได้เอาห้างหุ้นส่วนเข้ามา เอาบัญชีอาม่านี่แหละ
แต่แค่เราเซ็นเพิ่มไปเพื่อเราจะทำธุรกรรมได้ อืมไม่ต้องห่วงนะคะ
เรามีข้อมูลทั้งสองมุมนะคะเดี๋ยวจะไปฟังทางลูกสาวของพี่ชาย
ที่บอกว่าเออได้ส่วนแบ่งเท่าไหร่เท่าไหร่ใบเตยอะ

จอมขวัญเดี๋ยวเขาจะมาแจกแจง ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยถามเพิ่มว่าอะ
ทำไมย้ายไปอยู่ที่ชะอำที่เพชรบุรีรีสอร์ทที่ไปดูแลอยู่เป็นของใคร
นางมาวดีบอกว่าเป็นของลูกชายนะคะลูกชายลงทุนทำธุรกิจนี้
ทุกวันนี้ก็มีรายได้จากอพาร์ทเมนต์ที่เป็นมรดกของแม่ของอาม่าที่ให้ไว้
แล้วก็เนี่ยมาช่วยลูกชายดูแลรีสอร์ทพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ถูกฟ้องแบบนี้
คดีแพ่งคดีอาญาก็จะหาทนายสู้คดี
ยืนยันว่าเดี๋ยวขอรวบรวมพยานหลักฐานนะคะส่วนความสัมพันธ์กับคุณแม่หรือว่าอาม่าเนี่ย
ก็ยังเป็นห่วงอยากจะให้อาม่ามาอยู่กับเธอมากกว่า
เพราะว่าเธอดูแลตอนอาม่าป่วยอยู่โรงพยาบาล อืม
คือครอบครัวของอาม่าหวยเนี่ย
ทำโรงงานผลิตคอมเพรสเซอร์แอร์มาสามสิบกว่าปีแล้ว นะ ค่ะ
แต่ว่าคุณมาวดีเนี่ยที่ถูกคุณแม่ฟ้องเนี่ย
บอกว่าแม่มีเงินแค่โอ้โหในบัญชีแค่ร้อยกว่าล้าน

ช่วงที่แม่ป่วยดูแลก็เลยต้องทำหน้าที่แทนแม่
ก็ตามคำสั่งแม่แหละในการเบิกนู่นนี่นั่น
ชายเดชมาดูแลคดีให้กับอาม่าหวยนะฮะ
ฟ้องจากบัญชีนั้นบัญชีนี้ที่ถูกเบิกออกไป
ด้วยการปั๊มลายนิ้วมือเนี่ย

บอกว่าศูนย์หายไปสองร้อยเจ็ดสิบกว่าล้าน
แต่ขอเรียกดอกเบี้ยคืนด้วย
ก็เลยเป็นสามร้อยกว่าล้านนะฮะแต่ทีนี้พอทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้สัมภาษณ์คุณมาวดีเธอชี้แจงว่าอย่างนี้
วันนี้ ใบเตยก็มาให้ข้อมูลในรายการถามตรงๆกับคุณจอมขวัญนะครับ เราก็เลยไปถาม ใบเตยหลานสาวอาม่า ลูกสาวของพี่ชาย
เนี่ยว่าเออเนี่ยคุณมาวดีเขาบอกว่าอย่างนี้นะ มันคนละมุมกับสิ่งที่ออกมาจากเมื่อวานนี้เลยตอนที่ไปเจอกันที่ศาล
ว่ายังไง ซึ่งนางสาวมินตราหรือว่าใบเตยบอกว่า ไอ้เรื่องแบ่งมรดกเนี่ย นะ ยืนยันว่าไม่รู้เรื่องการแบ่งมรดกทุกวันนี้ทั้งโรงงานแล้วก็อพาร์ตเมนต์ก็ยังเป็นชื่ออาม่าอยู่นะ
ส่วนเงินสดพ่อก็ไม่เคยได้รับ สามสิบล้านบาท แบบที่อาบอก
แต่ยอมรับว่าไอ้สามสิบล้านบาทเนี่ย ที่ได้มาเนี่ยได้มาจากอาม่า
ไม่ได้ได้มาจากการแบ่งมรดก นะ อาม่าเนี่ย ทวงมาเพื่อเอามาเป็นค่าใช้จ่ายในโรงงาน
เพราะฉะนั้นสามสิบล้านบาทที่ได้มาก็คือเอาไปบริหารโรงงานต่อ
ไม่ใช่เอามาใช้ส่วนตัวของพ่อ ไม่ใช่พ่อได้รับจากการแบ่งมรดก
ส่วนเงินที่บอกว่า แบ่งเอาไว้ให้แล้วเป็นค่ารักษาพยาบาลอาม่ายี่สิบล้านบาท
ใบเตยบอกว่าไม่มีไม่ได้ ถึงต้องมีการทวงกันไง
แล้วก็ได้เป็นใบกองทุนมาซึ่งมูลค่าก็คือแค่สิบล้านบาท
ส่วนเรื่อง ที่นางมาวดีบอกว่า

ของนางสาวมินตราก็คือลูกสะพ้ายเนี่ยนะ เป็นมือที่สามทำให้ครอบครัวเนี่ยเปลี่ยนไปหมด
ใบเตยในฐานะหลานยืนยันว่าความสัมพันธ์ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
ของแม่ในฐานะลูกสะพ้ายของบ้านนี้เนี่ยลูกสะพ้ายของอาม่าเนี่ย
ไม่เคยก้าวไก่อะไรเรื่องเงินของอาม่าเลย
แล้วทุกวันนี้คนที่ดูแลอาม่าอย่างใกล้ชิดก็คือตัวใบเตยเท่านั้นที่เป็นหลานสาว
แบ่งกันยังไงคะเพราะว่ามรดกมันเป็นของอาม่าอาม่าเป็นเจ้าของบัญชีเจ้าของทรัพย์สินอาม่าไม่เคยแบ่งเลยค่ะ
ไม่จริงค่ะเงินสดสามสิบล้านที่เป็นของคุณพ่อนั่นคือเป็นเงินที่อาม่าจะมาทำโรงงาน
เพราะว่าพอรู้ว่าเขาเอาเงินไปหมดเลยทำการขอทวงคืนเขาก็ไม่ให้แล้วคือโรงงานมันจะไปต่อไง
เมื่อคุณเอาเงินไปหมดเลยอะมันจะหมุนยังไงแล้วอาม่าก็ไม่มีเงินเลยสักบาทค่ารักษาก็ไม่มี
อาม่าก็ได้มีการไปทวงแบบของเงินคืนทั้งหมดแต่เขาไม่ให้ก็เลยบอกว่าอะเขาก็ให้มาสามสิบล้านในการทำโรงงาน
จากเงินเก็บทั้งหมดที่เก็บมาสองร้อยกว่าล้านไปเกลี้ยง ส่วนค่ารักษาพยาบาลยี่สิบล้านไม่เคยมีเลยค่ะ
มีแค่ว่าอาม่าไม่มีเงินค่ารักษาตัวเลยจนอาม่าต้องแบบเงินคุณไม่คืนแต่ขอค่ารักษาด้วยเขาให้เป็นใบกองทุนนะคะสิบล้านเนี่ยแหละค่ะ
ใบกองทุนนั้นได้มาก็ไม่ได้ใช้ได้ทันทีต้องรอประมาณหนึ่งปีถึงจะใช้ได้

ค่ะ ก็ถ้าเขาอยู่ด้วยกันดีอาม่าเขาจะมาอยู่กับฝั่งหนูทำไมแม่หนูเขาเป็นแค่สะใภ้ คือไม่มีแม่คนไหนมาฟังสะใภ้มากกว่าลูกแน่นอนค่ะ แล้วเรื่องการทวงเงินก็ทวงกันตั้งแต่แบบก่อนที่จะมาด้วย เพราะว่าคนที่ดูแลตอนนี้จะเป็นหนู เพราะแม่หนูคือถ้าบอกตรงเขาก็เป็นสะใภ้ที่เป็นคนนอก คือเขาจะมามีสิทธิ์อาม่าอะไรกับหนู มันก็ไม่อะมีสิทธิ์มากกว่าลูกเขามันเป็นไปไม่ได้ค่ะ คืออาม่าหนูไม่มีวันมาเลือกแม่หนูอยู่แล้วที่เป็นสะใภ้
สาวเขาแล้ว ที่ทำทุกอย่างเนี่ยอะใครจะไปบังคับอาม่าได้บ้างการสอบปากคำตำรวจสอบเขาก็มาสอบกับอาม่าโดยตรงจะมาสอบผ่านแม่หนูผ่านหนูผ่านพ่อหนูมันเป็นไปไม่ได้
มีประเด็นก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่าเขาพยายามที่จะมาหาอาม่าหลังจากที่ออกไปแล้วนะเขาก็บอกว่าโดนกีดกันด้วย โอ้ย
เขาอยู่เป็นโรงงานนะคะโรงงานเปิดประตูตลอดค่ะแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเพราะจะต้องมีคนมาวางบิลมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ได้มีกีดกันเลยค่ะแล้วเขาก็ทราบนี่ค่ะว่ามีวันทำบุญโรงงานเชงเม้งลมญาติเมื่อไหร่เขาไม่เคยมาเองค่ะ แล้วหนูก็เคยเจอเขาเมื่อประมาณพอบ้านอยู่ใกล้กันแต่เขาไม่ได้อยู่นี่แล้วแต่เขาเคยมาเก็บค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ค่ะเมื่อ กันยาตุลาหนูยังเจอเขา

ซึ่งถ้ายืนยันตรงนี้ไม่ได้ก็เป็นไปตามขั้นตอนก็คือ ธนาคารก็ต้อง ไปเอาเงินมารับผิดชอบให้กับอาม่าตรงนี้
ค่ะก็คือพนักงานธนาคารก็ถูกฟ้องทั้งอาญาทั้งแพ่งด้วย